จนถึงขั้นที่แบบว่าอันนี้บอกที่แรกเลย

เป็นโค้ชฟุตบอลเอ่อที่ราชบุรี
แล้วมึงเป็นไรไม่หลับล่ะ

ตอนกลางคืนไงตีนกงตีกาก็ไม่เห็นหรอก

ถามว่าอะไรนะ ถาม อะไรนะ

แม่ลีถามข่าตอบตะไคร้ตลอดเลย